คุณผู้ชมไปที่จังหวัดฉะเชิงเซากันหน่อยนะคะ
มีผู้หญิงคนนึงตั้งใจจะไปพักผ่อนที่บ้านสวน
ก็เลยออกมาจากบ้านไปพักผ่อน
แต่ออกมาแล้วไม่กลับไปอีกเลย

หายไปเลยค่ะทั้งครอบครัวทั้งญาติ
แปลกใจพยายามตามหาทุกวิถีทาง
สุดท้ายเจอในสระบัวข้างบ้านนะคะ
เสียชีวิตแล้ววันตายตรงกับวันเกิดด้วย

หลายคนเขาบอกว่าโอ้โหนี่มันเรื่องน่ากลัวเลยนะ
นี่ค่ะสภาพอยู่ในสระบัวข้างบ้านแบบนี้ค่ะ
คือจมน้ำเสียชีวิตเลยนะคะ

สระบัวตรงนี้เนี่ยกว้างประมาณสี่เมตร

ผู้ตายคือนางสาวนิทราจันทนาอายุห้าสิบสองปีค่ะ
สภาพศพตอนเจอคือนอนคว่ำหน้าลอยอยู่นะคะ
นายนิพนธ์จันทนาพี่ชายผู้ตายเล่าบอกว่า
จริงผู้ตายก็พักอยู่กรุงเทพนี่แหละ
แต่ว่าช่วงค่ำหนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาเป็นวันเกิด
ก็เลยอยากจะกลับมาพักผ่อนที่บ้านสวนเพียงคนเดียว

จนสามทุ่มค่ะเห็นผู้ตายนั่งดื่มเบียร์อยู่คนเดียวที่โต๊ะข้างสระน้ำ
เขาก็เลยไปนอนตื่นเช้ามาเอ๊ะพี่สาวขออภัยน้องสาวเนอะ
น้องสาวหายไปไหนหาไม่เจอแต่เห็นกระป๋องเบียร์เปล่าตั้งอยู่บนโต๊ะ

คนเดียวนะคะเกินสิบกระป๋องแล้วก็มีรองเท้าถอดอยู่ด้วย
แต่หาตัวน้องสาวยังไงก็ไม่เจอไปดูที่ห้องก็ไม่พบ
จนกระทั่งกลางวันก็ไม่มีใครเจอค่ะ
เริ่มใจไม่ดีแล้วประสานญาติให้มาช่วยหา
แล้วสุดท้ายร่างก็ลอยขึ้นมาค่ะ
พยายามหาแล้วว่าไปนอนหลับไปนั่งเล่นที่ไหน

มีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจค่ะ
แล้ววันนั้นผู้ตายซื้อเบียร์มานั่งดื่มริมสะบัวตั้งหลายกระป๋อง
ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตั้งใจฉลองวันเกิด
หรือเครียดหรืออะไร
น่าจะแบบทานเบียร์เยอะแล้วอะไรอย่างนี้
ถามจากเพื่อนข้างบ้านเขาว่าเป็นโรคหัวใจด้วยค่ะ
อ๋ออันนี้เพื่อนข้างบ้านบอกมา ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่เคยเห็นหน้าเพราะว่านานคือเขาจะมา

พอมาคือประมาณแล้วเข้าบ้านเลยไม่ได้มาออกมาทางนี้
เหมือนไม่ได้มาพบปะ ไม่ได้มาปฏิสัมพันธ์อะไร ใช่ใช่ ใช่

ผู้ตายน่าจะดื่มแอลกอฮอลเข้าไปเยอะ
แล้วก็อาจจะพลัดตกลงไปในน้ำค่ะ
เพราะว่าลองถามญาติของคนตายแล้วเขาบอก
แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็เลยจมน้ำ
ประกอบกับผลชนะสูตรเบื้องต้นก็พบว่าผู้ตาย
เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจนะคะ
แล้วก็ไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายด้วย
ก็เลยนำส่งร่างของผู้ตายให้ญาติ
ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดมหาวงที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าอะค่ะ
ครอบครัวบอกว่าก็จะตั้งสวดอภิษฐรรมเป็นเวลาสามวันนะคะ
และจะมีพิธีชาปนกิจในวันอังคารที่หกธันวาคมนี้
ญาติญาติเนี่ยบอกว่าจริงแล้วที่ว่าผู้ตายมีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจ
คือเป็นโรคหัวใจรั่วตั้งแต่เด็กค่ะ
ซึ่งก็รักษาตัวอย่างดีมาโดยตลอดเลยนะคะ
แต่ญาติญาติบอกว่าก็ไม่ได้ติดใจอะไรค่ะ
คิดว่าก็คงจะเมาแล้วก็พลัดตกน้ำนั่นแหละ